ที่เดินทางมาก็ต้องบอกว่ามาจากทั่วทุกสารทิศนะครับที่เดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังมาจากต่างจังหวัดก็เป็นจำนวนมากบางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเงินติดตัวก็มีอยู่ไม่มากแต่นั่นเทียบไม่ได้ครับกับความตั้งใจที่ต้องการที่จะเข้ามาน้อมถวายบังคมเป็นครั้งสุดท้ายเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
สนามหลวงที่ชุ่มฉ่ำจากน้ำฝนไม่เป็นอุปสรรคเพราะประสบกนิกรชาวไทย
ทยอยมาปูเสือรอร่วมพระราชสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
สมบัติมูลมาตรวัย ห้าสิบแปด ปี มาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
โดยมีเพียงกระเป๋าใส่เสื้อผ้าและเงินติดตัวเพียงสี่ร้อยบาท
แต่สมบัติบอกว่าตั้งใจไว้แล้วว่าถึงอย่างไรก็ต้องมาน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยตนเองให้ได้
ตั้งใจจะต้องมายังไงก็ต้องมาให้ได้ครับ
เพราะว่าพ่อทั้งทียังไงก็ต้องมาครับ
ก็บอกลูกหลานว่า ถ้า คิดว่าอิ่มใจเมื่อไหร่ยังไม่รู้ว่าจะกลับวันไหนเหมือนกัน
ก็จะขออยู่ที่นี่ไปก่อนครับ
ทันทีที่มาถึงหน้าพระบรมมหาราชวัง
สมบัติไปน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
บริเวณกำแพงพระบรมมหาราชวัง
จากนั้นได้ซื้อพระบรมชายาลักษณ์เพื่อฝากภรรยาที่อยู่ที่บ้าน
เพราะต้องการเก็บไว้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้
ก็ไม่นึกว่าจะ โอ้จะเห็นน้ำใจคนไทยขนาดนี้ก็คงจะหาไม่ได้แล้วล่ะครับ
นอกจาก เราชาวไทยข้าวน้ำทุกอย่าง
ก็ภูมิใจครับภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยครับ
เดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังตั้งแต่วันศุกร์ที่
เป็นไปได้เนี่ยอยากมาทุกวันค่ะอยากมาทุกวันถ้ามีโอกาสอยากมาเลย
แล้วก็แต่ว่าเรื่องการไว้ทุกข์เนี่ยจะไว้เป็นปีค่ะ
ก็คือจะตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าจะไว้เป็นปีหรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะ
ชาวไทยจากต่างถิ่นต่างบ้านต่างมีหัวใจเดียวกัน
คือหัวใจแห่งความจงรักภักดีและมีจุดหมายเดียวกัน
คือต้องการได้มากราบถวายสการะและลงนามถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์
มหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งสุดท้าย